คุณผู้ชมค่ะวันออกผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

เงียบเนี่ยเป็นเพราะว่าเขายังไม่มีเวลาตรวจรางวัล

เริ่มกันที่พี่ก๊อตจักรพันธ์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าชายแห่งวงการลูกทุ่งบอกเลยว่างานนี้เนี่ย

พอได้อยู่นะคะเจ้าชายลูกทุ่งพี่ก๊อตจักรพันธ์
ก่อนจะถึงเวลาออกผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
บอกพี่น้องแฟนเพลงว่าจะเป็นนักร้องลูกทุ่งไทยคนแรก

คว้าทรัพย์ก้อนโต๑๒๐ล้านบาทให้ได้

แต่พอตัวเลขที่ถูกรางวัลถูกประกาศออกมา
พี่ก๊อตปรากฏว่ายังไม่ได้เป็นเศรษฐีร้อยยี่สิบล้านสมใจนะคะ

เพราะแม้ว่าจะไม่ได้รางวัลใหญ่

คว้ารางวัลเลขท้ายสองตัวไปได้ห้าใบนะคะคุณ

แบบนี้เลย ตายแล้วทำยังไงเราจะตรวจแล้วขึ้นแบบนี้บ้างอะ

ก็ถือว่ายังดีอยู่นะ ถูกต้องแล้ว

สมหวังนะครับ

ส่วนคนเล่นของสองพันสิบเก้าของเรา

อีกแล้วเหรอคะอีกแล้วค่ะห้างวดติดแล้วค่ะ

รางวัลเลขท้ายสองตัวมาเป็นสิบใบเลยคุณดูดิ

เข้ามาร่วมยินดีกันยกใหญ่ก็ไม่รู้ว่า

เขาจะถูกตามกันบ้างหรือเปล่านะคะ

ได้ไปแบบกรุบกริบนะงวดนี้นะ

โชว์ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเลขหน้าสามตัว

ว่าเป็นเพราะบารมีของพ่อปู่ศรีสุโธ

เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ

เริ่มมีปากมีเสียงในโซเชียลแล้ว

เงียบกริ๊บเลย เมื่อวานนี้อาจจะเอ๊ะกำลังหาอยู่

อาจจะติดภารกิจทำงานทำงานอะไรแบบนี้ใช่ไหมคุณ